คนกลุ่มนี้จากกรุงเทพก็พากันไปเที่ยวที่ชนบุรีครับ

เขาอยากจะลงเล่นน้ำช่วงดึกนะฮะ
พอลงเล่นน้ำในสระนี้ปรากฏว่าเกิดอะไรรู้ไหมครับ

จมน้ำลงไปหายไปสามวิ

แล้วพอช่วยขึ้นมาได้นอนอยู่ริมสระเนี่ยคือต้องปั๊มหัวใจ
เพราะเหมือนกับชีพจรหยุดเต้นไปชั่วขณะหนึ่ง
ปั๊มหัวใจเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพอเขามีสติ
ฟื้นคืนสติขึ้นมาก็เอานำตัวส่งโรงพยาบาลครับ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่พัทยาครับปฐมพยาบาลช่วยเหลือ
ชายอายุ สี่สิบสอง ปีเขาจมน้ำหมดสติ
อยู่ในสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่ง
พื้นที่บางละมุงชนบุรีครับ

มันจะมีเวลาเปิดและปิดตามกำหนดเอาไว้
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาดื่มกับเพื่อนเสร็จแล้ว
เบื้องต้นอาจจะเมาหรือเปล่า
ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เขาอยากจะลงเล่นน้ำไงแล้วดึกแล้วอะ

จู่คือจมน้ำหมดสติหายไปสามวิ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพอรับแจ้งเสร็จปั๊บก็เลยรีบมาช่วยเลยนะครับ
ทราบชื่อต่อมาคือนายอำนวยอายุสี่สิบสองปีครับ

กลุ่มเพื่อนบอกว่านายอำนวยคนนี้ที่จมน้ำ
กับเพื่อนรวมแล้วทั้งหมดห้าคน

เที่ยวพักผ่อนที่นี่และเข้าพักผ่อนที่โรงแรมนะฮะ
ดื่มกินสังสรรค์อำนวยอยากจะลงเล่นน้ำอยู่คนเดียว
เพื่อนเขาก็แบบนั่งดื่มกันต่อนะครับ
เห็นเพื่อนจมน้ำรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที

นี่ครับหนึ่งในทีมงานที่เขายืนยันว่าจมหายไปสามวินะพี่
โชคดีว่าเอาขึ้นมาจากสระได้ทันเนี่ย
ขอให้หายไวแล้วก็เดี๋ยวรอการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ